อันดับแรกนะเนี่ยน้องมองนะครับนี่เขาเรียก

ถ้าเราเรียกง่ายๆก็ทีกง ครับ
หรือถ้าเป็นภาษาไทยเรียกเทพยาฟ้าและดิน

อันนี้สูงที่สุดคือว่าเทพยาฟ้าดิน
เทพเจ้าฟ้าดินน้องขึ้นมาคือขอพรสมมติเราจะมา

พี่แล้วที่เนี่ยเปิดมาแบบว่าสร้างมาตั้งแต่กี่ปีแล้วอะครับ

ร้อยสิบปีก็วันนี้เขามีเทศกาลเกี่ยวกับอ่า

นี่คือถ้าได้เป็นความรู้นี่คือเป็นอะไรเป็นพิธีพิธีอะไร
พิธีตัวเนี้ยปีหนึ่งเนี่ยมีครั้งเดียว ครับ

ประตูผีให้ดวงวิญญาณออกมาหากินทั้งหมด
ประเพณีคนจีนเนี่ยประเพณีทิ้งกระจาดหรือซิโกเนี่ย
เรียกสัมภเวสีทั้งหมดมากินข้าวอาหารที่นี่

อ่าเขาเรียกว่าประเพณีจิ้งกระจาบปีหนึ่งมีครั้งเดียว

ลองแจ็คดูด้านหลังนะด้านหลังเราเนี่ยจะเห็นหลวงปู่ใต้องค์กง

ประวัติหลวงปู่เนี่ยมีเป็นพันกว่าปีแล้ว

แต่คนไทยพ้นทะเลที่มาอยู่ประเทศไทยเราเนี่ย

เป็นคนอัญเชิญมาจากเมืองจีน ครับ
มาตั้งเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงเมื่อ

สามก็ร้อยสิบปี เพราะว่า ใช่ครับร้อยสิบ ร้อยสิบปีแล้ว อืม ร้อยสิบปีเลย ไม่น้อยนะ
จะเห็นว่าประชาชนมาว่าอากงนับถือมา
เพราะว่าส่วนใหญ่มาขอพรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้หมด

ส่วนใหญ่เขาช่วยทำแบบว่าช่วยทำศพไร้ญาติด้วยเหรอครับ

ภาษาไทยเรียกเกิดแก่เจ็บตายมีหมดที่มูลนิธิ

แล้วก็สมัยก่อนพดุงคันฝั่งนู้นเขาเรียกโรงพยาบาลหัวเขียว

และเห็นเขาบอกว่ามีตำนานเรื่องเกี่ยวกับว่า
ท่านเนี่ยจะสร้างสะพานแต่อยู่ดีๆเนี่ยเกิดปาฏิหาริย์น้ำลด
ทำให้แบบว่าสะพานเนี่ยสร้างไม่สำเร็จ

หลวงปู่แต้มกลท่านมีอิทธิฤทธิพอสมควร

เอาง่ายคุณแจ็คต้องจำได้สมัยเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้ว ครับ
โรคหาเมืองจีนลงกลายเป็นเบื่อ

อากงเนี่ยเป็นคนองค์แรกที่เก็บศพไร้ญาติ

ท่านสามารถเนี่ยเอาศพทุกศพที่ลอยในแม่น้ำ

หากเมืองใดประสบภัยพิบัติ
ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าบรรเทาทุกข์ให้
เมืองใดที่มีการก่อสร้างบ้านเรือนสร้างถนนหรือสะพาน
ท่านก็จะช่วยเหลือจนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์
และหากในบางแห่งต้องเผชิญกับโรคระบาด

ท่านก็จะช่วยนำยารักษาโรคออกแจกจ่าย
รวมถึงยังได้ออกบิณฑบาตไม้

และนำศพไปบรรจุฝังตามธรรมเนียมอีกด้วย

อากงผมจะซื้อบ้านหลังนี้อากงให้ไหมถ้าให้ขอเสียงปร

คว่ำอันหงายอัน อ่าก็คืออากงให้ถ้าไม่ให เหรอ
ท่านจะคว่ำคู่เลย ได้ครับ แจ็ค ขอลองได้ไหมขอลอง นี่นี่ อ่าถ้าขอไม่ไม่
ได้เนี่ย เขาบอกว่าต้องกลับมาขอใหม่ ใช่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

ต้องบอกว่าถ้าใครจะมากราบนะครับ
หรือว่าจะมาไหว้เนี่ย

นะครับผมขอบคุณมากๆ เลยนะ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ